อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะให้ช่วยกันแจ้งเบาะแสนะคะมีโจรอ้วนผอมคู่หนึ่งค่ะ
ขโมยรถจักรยานยนต์ของสาวกระเป๋ารถเมย์คนหนึ่งคุณผู้ชมน่าสงสารมาก
ไม่มีรถอะรู้ไหมเขาไปทำงานยังไง
เดินครับต้องเดินเท้าไปทำงานค่ะเพราะฉะนั้นใครที่เห็นแล้วมีเบาะแสอะไรเนี่ย
ก็แจ้งตำรวจแจ้งมาได้นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะนี่
ดูพฤติกรรมของคนร้ายเลยเพราะกล้องวงจรปิดบริเวณหลังตลาดโรงศรีบางสมัครจับภาพไว้ได้
เริ่มแรกเนี่ยโจรผอมค่ะทำหน้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์นำออกมาก่อนเพื่อดูลาดเหลา
จากนั้นโจรอ้วนไปเข็นรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีแดงของผู้เสียหายออกมา
แล้วโจรผอมเนี่ยก็ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็เอาเท้ายันรถคันที่ขโมยมา
ขี่ไปด้วยกันสองคนอ้วนผอมมุ่งหน้าไปทางวัดบางสมัคร เหตุการณ์เกิดขึ้นทุ่ม สิบห้า นาทีของวันอังคารที่ผ่านมานะคะ
ผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่ถูกขโมยก็คือนางกิติวันผันประเสริฐวัยยี่สิบเจ็ดปี
เป็นกระเป๋ารถเมย์ค่ะเธอบอกว่าเธอจอดมอเตอร์ไซค์เอาไว้หน้าห้องพัก
โดยที่ไม่ได้ล็อกคอรถเอาไว้ เข้าไปอาบน้ำอะไม่ถึงสิบนาที
คือกะว่าจอดแป๊บเดียวอะค่ะเข้าไปอาบน้ำไม่ถึงสิบนาที
พอออกมาอ้าวมอเตอร์ไซค์ไม่อยู่แล้วค่ะ
น้ำตาคลอเลยนะบอกว่า
ขอร้องอะเห็นใจกันหน่อยเถอะตอนนี้ทุกข์ใจมากอยากได้รถคืน
แล้วก็ไม่มีรถไปทำงานด้วยทุกวันนี้ไปทำงานคือต้องเดินเท้า
มันลำบากมากเพราะฉะนั้นเป็นโจรเข้าใจ
แต่อยากให้เป็นโจรกลับใจแล้วเอารถมาคืนให้เธอได้ไหม
ผมว่าอย่าไปเข้าใจโจรดีกว่า